ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องของคนหายแล้วสุดท้ายกลายเป็นศพนะคะ

หายตัวไปจากบ้านเกือบเดือนนะคะ
ประโยคสุดท้ายที่บอกกับที่บ้านก็คือจะไปจัดงานวันเกิด ครับ

สุดท้ายไปพบกลายเป็นศพอยู่ในป่าแถวบางขุนเทียนนะคะ
นี่คือครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจักริดฉิมขันหรือในเก่งอายุสี่สิบปีนะคะ
ถูกพบเป็นศพอยู่ในป่าตะขบพื้นที่ระหว่างซอย แปดสิบเก้าทับเจ็ด และ แปดสิบเก้าทับแปด เขตบางบอน
คนพบศพเมื่อวานค่ะครอบครัวร้องไห้ด้วยความเสียใจนะคะ
โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะคุณแม่กัญญาวันเจริญ สงสารลูกชายที่ต้องทนทุกข์อยู่ตรงนี้คนเดียว
คือศพที่พบเนี่ยค่ะร่างแห้งเหลือแต่กระดูกแล้วนะคะ
แม่ก็เลยบอกลูกชายว่ากลับไปฟังพระสวดนะลูกกลับบ้านเราอย่าอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรา แล้วก็นำร่างของลูกชายไปบำเพ็ญกุศลที่วัดบางบอน
สวดพระอภิษฐรรมสามคืนคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะ ฌาปนกิจในวันพฤหัสบดีนี้
คือเมื่อวานนี้ค่ะนายเต็งโกโกอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวเมียนมาเขาเป็นช่างก่อสร้าง
พากู้ภัยเข้าไปในป่าตะขบก็คือตรงจุดที่พบศพในเก่งอะค่ะ
แล้วเขาก็เลยไปเจอศพสภาพศพคือแห้งเหลือแต่หนังหุ้มโครงกระดูกนะคะ
หงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขายาวลายพรางทหารใส่รองเท้าผ้าใบ
ส่วนเสื้อยืดแขนยาวสีเขียวของผู้ตายไปแขวนอยู่บนกิ่งไม้
ข้างกันมีโทรศัพท์มือถือมีกระเป๋าใส่บัตรประชาชน
มีถุงบรรจุกาวและมีกระป๋องกาวตกอยู่ด้วยค่ะ
นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชยังไม่ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
คือตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้เพราะว่าสภาพศพนี่คือ
เนื้อถูกย่อยสลายจนจำสภาพเดิมไม่ได้เลย
เบื้องต้นตามร่างกายก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายหรือว่าร่องรอยการต่อสู้อะไร
แม่บอกว่าครอบครัวก็ทำธุรกิจรับจ้างเย็บผ้าค่ะอยู่ในซอยเอกชัยแปดสิบเก้า
ในเก่งผู้เสียชีวิตจริงแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะ
เมื่อสองสิงหาคมลูกชายไปกอดแม่ บอกว่ารักแม่นะคิดถึงแม่นะ
เดี๋ยวขอออกไปหาเพื่อนไปฉลองวันเกิดแล้วจะรีบกลับมา
คือเขาเกิดวันที่หกสิงหาคมอะนะคะแต่สุดท้ายออกไปแล้วหายไปเลย
ติดต่อไม่ได้เลยแม่บอกพยายามตามหาพยายามติดต่อ
ตามเท่าไหร่ก็ไม่เจอติดต่อเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะคะ
แม่บอกช่วงสองสามวันก่อนพบศพอะค่ะแม่ตั้งใจไปทำบุญใส่บาทอธิษฐาน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนจิตโดนใจให้เจอลูกชาย
คือในใจแม่คิดว่าจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้ขอให้เจอเถอะ
สุดท้ายมีคนไปพบศพลูกชายจริงนะคะ
แต่เป็นการไปพบในลักษณะที่เสียชีวิตไปแล้วแม่บอกรับไม่ได้
คือไม่อยากจะเชื่อค่ะว่านี่คือลูกชายตัวเอง
สภาพศพที่เหมือนกับแห้งแล้วนะคะ
แต่ว่าที่จำได้แน่คือเสื้อผ้าโทรศัพท์มือถือบัตรประชาชน

ไม่ได้คิดเห็นแค่ เห็นแค่เสื้อที่เขาโชว์ให้ดูและรองเท้า
ขาแม่ก็อ่อนหมดแล้ว เพราะมองสภาพเขามันไม่ไม่ไม่มีไม่ใช่
ผมล่วงมีแต่ร่างที่แห้ง และดำ
แห้งดำไม่
ติดใจอะไรเลย คือว่าเขาไปแล้วก็ไม่อยากแบบ
สร้างอะไรขึ้นมาอีกแล้วไม่ใช่ลูกชาย
เพราะตำรวจก็บอกว่า เขามีตะกุดอยู่ที่ตัว
ใช่ตอนเขาออกแม่เห็นอยู่ว่าเขาแฝนตะกุด สะพายไป
แล้วทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเขา แม่ถึงมั่นใจว่าเขาคือลูก
ด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวมาลีเขยพุทธาอายุสี่สิบปี
บอกว่าเธอมีลูกกับสามีคนนี้สองคนนะคะอายุสิบห้ากับอายุสิบสอง
ก่อนออกจากบ้านสามีบอกลูกว่าเดี๋ยวกลับมาจะซื้อขนมมาฝากนะ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับมาค่ะ ลูกทั้งสองคนก็ต้องกำพร้าพ่อนะคะ
คือตัวภรรยาบอกว่ายอมรับว่าสามีเคยดมกาวแต่เลิกไปนานแล้ว
คาดว่าอาจเป็นเพราะเลิกมานานทีนี้พอกลับไปดมอีกรอบ
ร่างกายคงรับไม่ไหวก็เลยช็อกหมดสติเสียชีวิต
กลายเป็นศพอยู่กลางป่าต้นตะขบจนสภาพร่างกายแห้งเหลือแต่
โครงกระดูกคาดว่าเสียชีวิตมาน่าจะสักประมาณยี่สิบวันได้แล้ว
แล้วนายเต็งโกโกคนที่พบศพนะคะเขา
เข้าไปดักนกแล้วก็เดินเล่นโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยสุดท้ายก็เจอศพ
คือครั้งแรกที่เห็นร่างสามีภรรยาบอกว่าเขาสุดเลยค่ะ
รับไม่ได้เพราะว่าร่างสามีคือแห้งดำเป็นหนังติดกระดูก
ดูแล้วคือดูไม่ออกด้วยซ้ำว่าเป็นใครทั้งทั้งที่ปกติเป็นคนแข็งแรงมาก
ช่วงที่ติดต่อสามีไม่ได้ก็ออกตามหาทุกที่นะคะ
ทุกที่ที่คิดว่าสามีอาจจะไป ไปทุกที่เว้นป่าตะขบ
เพราะตรงนั้นเนี่ยคนไม่ค่อยเดินผ่านเข้าไปอะค่ะ
บ้างไม่กลับบ้านบ้างเป็นบางครั้งที่เขาไม่กลับ
แล้วไปง่ายอย่างนี้
ก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวจุดที่พบศพนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณป่าต้นตะขบที่พบศพในเก่ง
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลของบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ

ก็จะมีแคมป์คนงานอยู่
ก่อนจะรกร้างเคยเป็นสโมสรฟุตบอล
มีสนามฟุตบอลให้ชาวบ้านในพื้นที่ไปเล่น
ในเก่งผู้เสียชีวิตก็เคยไปเตะฟุตบอลตรงนี้นะคะ
แต่ตอนที่ในเก่งไปเสียชีวิตอยู่จุดตรงนี้คือไม่มีใครเห็นเลย
ปกติตรงนั้นไม่ค่อยมีใครเดินเข้าไปด้วยอะค่ะ
เคยเห็นค่ะเคยเห็นเขาก็คนคนย่านแถวนี้เอง
อยู่ซอยเอกชัยแปดสิบเก้านี่เอง

บางทีก็มีเพื่อนฝูงเขามาเล่นฟุตบอลแถวนี้เนอะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะนัดกันเข้ามาหรืออะไรก็ไม่แน่ใจ
คนใกล้อาจจะเดินเล่นแถวนี้แค่นั้นเอง
ถ้าคนนอกไม่น่าเข้าได้เพราะว่าเขาปิดประตู

เขาก็ยังสงสัยว่าเข้าไปนอนเสียชีวิตข้างในได้ยังไง
ตำรวจสนบางขุนเทียนคาดว่าผู้ตายอาจจะแอบเข้าไป
เพื่อดมกาวนะคะเพราะว่าจุดที่พบศพเจอกาวกระป๋องกาวด้วย

หรืออาจจะถูกสัตว์มีพิษกัดแล้วก็เสียชีวิต
แต่เบื้องต้นญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ ครับ